เหตุการณ์นี้นักบินพารามอเตอร์ก็เอาพารามอเตอร์ขึ้นบินคือจะดูวิว
ตรงแม่น้ำโขงแหละซึ่งปกติก็เคยบินลักษณะนี้
แต่คราวนี้ค่ะมาเกิดอุบัติเหตุตกลงมาอยู่กลางแม่น้ำโขง
เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูค่ะจังหวะที่ทั้งเรือเร็วแล้วก็เจสสกีเนี่ย
รีบไปไปช่วยชีวิตต้องปั๊มหัวใจกันตรงนั้นเลยค่ะ
วงแดงแดงนั้นคือพารามอเตอร์ที่ตกส่วนเล็กเล็กเนี่ยนะ
ที่อยู่ทางมุมจากซ้ายจอแล้ว ก็ขับไปหาเนี่ยนะคะครับ
อันนั้นคือเรือเร็วกับเจสกีที่กำลังไปช่วยค่ะ
เหตุการณ์นี้นะต้องรีบไปช่วยนักบิน
พารามอเตอร์เลยค่ะเพราะว่าตกระหว่างที่กำลังบินพารามอเตอร์อยู่
แล้วก็ตกอยู่กลางแม่น้ำโขงเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ค่ะ
ช่วงเย็นเย็นแล้วประมาณหกโมงครึ่งตรงนี้คือใกล้หาดสุขสำราน
แม่น้ำโขงที่หน้าเขตเทศบาลเมืองบึงกาฬ ทีนี้คุณผู้ชม
อายุ สามสิบเก้า ปีค่ะ ก็บินพารามอเตอร์ไปดูวิว
พารามอเตอร์เองมันขัดข้องทีนี้ก็เลยตกลงมาค่ะ
แล้วเรือเร็วเรือเจสสกีผ่านมาเห็นเหตุการณ์พอดีค่ะ
ถือว่าเป็นพลเมืองดีนะรีบขับเรือเข้าไปช่วย
ตั้งแต่ตกน้ำนะจนเอาตัวขึ้นมาที่เรือได้
ใช้เวลาสิบนาทีค่ะโอ้โหแล้วดูท้ายกระบะนี่แบบนี้

ตัวนายวัชรพงศ์หมดสติพลเมืองดี

ใช่ปั๊มหัวใจไปตลอดทางระหว่างส่งโรงพยาบาล
แล้วถามว่าเป็นยังไงบ้างอาการของคุณวัชรพงศ์

พลเมืองดีที่ช่วยปั๊มหัวใจให้คุณผู้ชมฟังหน่อยค่ะ เจ็ตสกีไปนำขึ้นมาหมดสติอยู่แต่ขึ้นมาแต่เรือแล้ว ก็เลยเอาขึ้นรถมาเลยรอรถกู้ภัยไปยังไม่ถึงก็เลยเอารถส่วนตัวขึ้นมาเลยแต่ว่าแกหมดสติไปแล้ว อ่า หมดสติไปแล้ว ปั๊ม
หัวใจ ก็ไม่ตอบสนอง โอ้โหนี่ค่ะทีนี้ทางเจ้าหน้าที่รวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ตอนนี้ก็กำลังไปตรวจสอบนะ

เครื่องยนต์ขัดข้องหรือเป็นอุบัติเหตุทางอากาศ

โอ้นี่ก็กลายเป็นความสูญเสียที่เกิดขึ้นนะคะคุณผู้ชม